เป็นเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านบ้านหนองน้ำขุ่นจังหวัดบุรียรัมย์ค่ะ
เข้าไปร้องเรียนนะคะให้เอาผิดกับผู้ใหญ่บ้าน
หลังจากที่มีการเก็บดอกเบี้ยเงินทุนนะคะ
ในการสำรวจพื้นที่นาเป็นการเอาเปรียบชาวบ้านค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองน้ำขุ่นตำบลหนองบอน
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
รวมตัวกันไปที่ว่าการอำเภอประโคนชัยนะคะ
ติดต่อสอบถามความคืบหน้าในการเอาผิดนายพัศกร
พรมออกผู้ใหญ่บ้านหนองน้ำขุ่น
หลังจากที่ชาวบ้านกล่าวหาว่าผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวค่ะ
มีพฤติกรรมเรียกเก็บดอกเบี้ยกองทุนเงินล้าน
จากสมาชิกที่กู้เงินกองทุนร้อยละ
ขณะที่นโยบายรัฐบาลได้กำหนดเงื่อนไข
ให้เงินกองทุนดังกล่าวปลอดดอกเบี้ย

อกจากนี้มีการเรียกเก็บเงินจากชาวนาแปลงละหนึ่งร้อยบาทด้วย
เพื่อเข้าโครงการรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล

ขณะนี้มีชาวนาที่ถูกเรียกเก็บเงินแล้วกว่า หกสิบ คนนะคะ
แต่ว่ารายชื่อของชาวนาในจำนวน หกสิบ คน
กลับไม่มีชื่อในการที่จะเป็นผู้ได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทจากรัฐบาลค่ะ
ขณะเดียวกันชาวบ้านบางส่วนที่ไม่ได้ทำนา
กลับไปมีชื่อว่าเป็นผู้ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลไร่ละ หนึ่งพัน บาท

เพื่อให้ทางอำเภอตรวจสอบเอาผิดกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ

หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน
ทางอำเภอตั้งคณะกรรมการสอบข้อที่จริงขึ้นมาแล้วนะคะ
ซึ่งพบว่ามีมูลกระทำผิดตามที่ถูกร้องเรียนจริง
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตั้งกรรมการสอบเอาผิดทางวินัยตามขั้นตอนค่ะ